ยังอยู่กันที่เรื่องราวของความหึงหวง
คราวนี้ฝ่ายภรรยาหึงหวงสามี
กลัวจะมีสาวอื่นมาติดพันธุ
ตัดสินใจเอาน้ำมันราดทั้งคู่เลยนะ
แล้วจุดไฟเผาบอกว่างั้นก็ตายตามกันไปเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
โดยผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปติดตามอาการของทั้งคู่ค่ะ

ก็ไปเจอกับสามีคือนายสุรินคำคติอายุ หกสิบสอง ปี
นายสุรินได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลจากการถูกไฟไหม้ตามลำตัวหลายแห่งเลยนะคะ
ส่วนภรรยาคือนางรานีไพลินอายุ ห้าสิบแปด ปี

ทีนี้ฝ่ายสามียังพอให้การได้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นของวันก่อนมีปากเสียง
ทะเลาะกับภรรยาเสียงดังเลยค่ะ

กลัวว่าจะไปมีผู้หญิงคนอื่นมาติดพันธุ
หลังจากนั้นภรรยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก
พักใหญ่กลับมาพร้อมกับขวดน้ำมันเบนซิน
เดินมาหาบอกว่าจะได้ตายไปพร้อมกันในคราวนี้แหละ

ก็เอาน้ำมันมาสาดใส่
คือสาดใส่ทั้งตัวเองสาดใส่ทั้งสามี

น้ำมันมาสองขวดแต่เราไม่รู้นะมาเห็นที่หลัง เหมือนเขา

น้องก็ไปช่วยเอาผ้าชุบน้ำมาแล้วไงแล้วโปะโปะแล้วก็ดับพอดับก็คนก็สยบลงไปเลยปึ๊บ เขาก็ยืน
คือยืนพนมมือรับชะตากรรมเลยอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะทีนี้เราก็ไปที่บ้านพักในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับญาติของฝั่งสามีที่เขามาช่วย
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเสียงดังเลย
ตอนนั้นได้ยินก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมทะเลาะกันเสียงดังเลยเดินมาดู
ตอนที่มาเห็นเห็นไฟลุกท่วมทั้งสามีแล้วก็ภรรยาแล้วนะคะ
ก็เลยใช้ผ้าห่มชุบน้ำเข้าไปดับไฟ
หลังจากนั้นก็รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้รีบมาช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งทางตำรวจเองหลังจากนี้บอกว่าจะสอบสวนพยานผู้เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะต้องรอให้ทั้งคู่คือสามีภรรยา
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวกออกจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วจะเรียกมาสอบถามข้อเท็จจริงตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ